ถึงแม้ว่าจะมีมาตรการป้องกันหลายอย่างออกมานะครับ
แต่ว่าวันนี้ก็ยังคงเกิดอุบัติเหตุ
กับรถตู้โดยสารสาธารณะที่ชนกับรถดูดทำความสะอาด

ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปสองคนแล้วก็บาดเจ็บอีกหลายคน
แล้วก็ทำให้การจราจรบนทางด่วนฝั่งขาเข้า
่งหน้าดินแดงเป็นอามภาษณ์นานกว่า๑ชั่วโมง
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณเศรษฐาโสรินครับ
คลิปวิดีโอจากพลเมืองดีที่บันทึกไว้ได้

ขาเข้าก่อนลงทางด่วนดินแดงประมาณหนึ่งกิโลเมตร

ทำให้มีผู้เสียชีวิตทันทีในจุดเกิดเหตุ

ผู้เสียชีวิตทราบชื่อคือนายนิพนธ์ศรีจันอิน

เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดทาง

ส่วนอีกคนคือนางสาวจุรีรัฐจงจิตกลาง
เป็นผู้โดยสารกระเด็นออกมาจากนอกรถ

สภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรถตู้
หมายเลขทะเบียน หนึ่งห้า แปดแปดห้าสอง กรุงเทพมหานคร
วิ่งระหว่างอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินวนคร
มีผู้โดยสารรวมคนขับทั้งหมด แปด คน

รถตู้คันดังกล่าวขับมาด้วยความเร็ว
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุได้มีรถดูดทำความสะอาด
วิ่งอยู่ในช่องทางเดินรถด้านขวาสุด

รถดูดทำความสะอาดหมายเลขทะเบียน เก้าเก้า

พี่พี่มาทันตอนผู้บาดเจ็บอยู่ในรถไหม ผมนำส่งสองลาย ผู้บาดเจ็บคาดเข็มขัดนิรภัยไหมครับ
ตอนที่เราเห็น ตอนผมมาถึงผู้บาดเจ็บลงมาหมดแล้วครับเจ้าหน้าที่
ลงมาหมดแล้ว อืมส่วนตัวคนขับที่ที่เราดึงใช้เครื่องหักดึงออกมาเนี่ย
สภาพเขาคาดเข็มขัดนิรภัยไหม คาดเข็มขัดนิรภัยนะ คาดครับ
คนที่ติดอยู่นี่คือคนไหนฮะ คน คนติดคือคนขับครับ คนขับคนเดียวคนขับ
เราใช้เวลางัดออกมากี่นาทีถึง ต้องต้องเจ้าหน้าที่เป็นคนงัดผม
ดำเนินการคนเจ็บสองรายเป็นเป็นเป็นผัวเมียกันเป็นแฟนกัน
ไปส่งที่ไหนครับสองรายนั้น โรงพยาบาลเปาโล โรงพยาบาลเปาโลพหลโยธินครับ
บาดเจ็บแค่ไหนครับ คนหนึ่งก็บาดเจ็บแค่ไหนแขนซ้ายหัก
แขนแขนผิดรูปแล้วแขนหักเลยนะเป็นสองสามีภรรยาใช่ไหมฮะ
ผู้หญิงผู้หญิงฟันหักแล้วก็ปวดเจ็บบริเวณแผ่นหลัง
ผู้หญิงฟันหักแล้วก็ผู้ชายแขนหักนะ รถเขาจอดอยู่ข้างขวา
เรียกรถอะไรรถ เรียกว่าง่ายๆเก็บพยานนะครับ ผมรถของกทมนะครับผม
มีแต่รถพี่เขาจอดอยู่ไกลผมมองเห็นไกล
อ่าทีนี้ก็ต้องหักมาทางซ้ายไหมมันจะหลบใช่ไหมล่ะ
ผมก็เอางงทำไมขับตรงไปตรงตัวรถตรงนี้

ผมมองอยู่ ผมนึกว่าพี่เขาจะแกล้งแล้วจะเบรกไง
ผมคิดอย่างนั้นถ้างั้นผมก็สะกิดเขาตั้งแต่ตอนนั้นก็ไม่เป็นไรหรอก
พอใกล้ๆจับผมว่าพี่นะเอ้ยผมว่าเอ้ยพอเฮ้ย
อุบัติเหตุในครั้งนี้มีการตั้งข้อสังเกตว่า
เกิดจากความประมาทของคนขับหรือไม่
ขณะที่บางส่วนมองว่ารถดูดทำความสะอาด
ไปวิ่งอยู่ในช่องทางด้านขวาสุดซึ่งใช้ความเร็วช้ากว่าปกติ
โดยส่วนใหญ่รถที่วิ่งอยู่ในช่องทางด้านขวาจะใช้ความเร็ว
ล่าสุดขณะนี้ตำรวจสนวิภาวดียังอยู่ระหว่างทำการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
และสอบปากคำจากผู้เห็นเหตุการณ์
จึงจะสามารถสรุปอุบัติเหตุในครั้งนี้ได้
เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน